เป็นคลิปของพระลูกวัดดังแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ไปนำร่างสุนัขตัวเมียออกมาคือตายแล้ว
แล้วก็มีลูกสุนัขอีกตัวหนึ่งที่ลักษณะดูอิดโรยมาก

คนก็เข้าไปคอมเมนต์กันนะคะทำนองว่า
พระลูกวัดวัดนี้เนี่ยทรมานหมาจนตายค่ะ

เพราะว่าพระวัดดังขอนแก่นก็ออกมาชี้แจง
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ไม่มีพระลูกวัดรูปไหนที่ทารุณกรรมสัตว์ค่ะ

หลวงพี่หลวงพี่ได้ได้พังประตูช่วย
โดนขังในห้องเก็บของ

ตายแล้วค่ะโดนขังให้ตาย

ขอให้กรรมตามสนอง
โดนขังจนตายตัวหนึ่ง

โดนขังในห้องมืดอะอันนี้ก็เกือบตายอะ
เธออุ้มไปดิไปให้น้ำให้เขากินน้ำด่วน

ก็อย่างที่เห็นเป็นสุนัขสองตัว
ถูกค้างอยู่ในห้องเก็บของภายในวัดป่าแห่งหนึ่ง
เขตพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น
ก่อนที่พระลูกวัดและผู้โพสต์คลิปเนี่ย
จะเข้าไปนำร่างสุนัขเพศเมียที่นอนตายอยู่ในห้อง
ออกมาแล้วก็ลูกสุนัขอีกตัวที่มีอาการอิดโรยนะคะ
เดินก็กระย่องกระแย่งแทบจะไม่ไหวแล้ว
ลักษณะเหมือนไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาหลายวันค่ะ
ก็หลังจากที่นำตัวออกมาได้ก็เอาไปส่งโรงพยาบาลสัตว์
พอคลิปนี้ถูกโพสต์ไปเสียงวิภาควิจารณ์ในแง่ลบ
ก็ออกมาเยอะเลยว่าใครทำใครขังหมาไว้แบบนี้
ใครทารุณกรรมสัตว์จนมันตาย
พระมหาสัตวรรษปัญญสพิวัฒโน พระลูกวัดป่ารัตนมงคล

เป็นภาพที่เกิดขึ้นภายในวัดจริงค่ะ
แล้วก็เกิดภายในห้องเก็บของของวัด
แต่ว่าสาเหตุเนี่ยคาดว่าสุนัขน่าจะเข้าไปในห้องเก็บของ
ซึ่งอาจจะมีพระหรือว่าสามเณรบางรูปลืมปิดประตูไว้

สิ่งของที่อยู่ในห้องก็อาจจะไหลไปปิดประตูอีกทีนึง
พระยืนยันนะคะว่าไม่มีพระหรือว่าสามเณรรูปไหน
ตั้งใจกระทำทารุณกรรมสัตว์อย่างแน่นอน
เพราะว่าในวัดเนี่ยมีญาติโยมนำสุนัขไปปล่อยนับยี่สิบตัว
และวัดก็เลี้ยงดูตามอัตภาพด้วยค่ะ
สต์แล้วบางโพสต์บางคอมเมนต์บางอะไรแล้วก็ไม่สบายใจนะพระก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ว่ากักขังหมาจนตายถ้าพระท่านได้ยินเสียงจริงท่านก็ก็จะไปเอาออกมาท่านก็ไม่รู้พระที่อยู่ในวัดเนี่ยไม่ได้เอาใจใส่ตรงนี้ด้วยก็คือเป็นมันเป็นห้องเก็บของไงคุณโยมมันเป็นลักษณะนี้ประมาณนี้ อาตมาคิดว่าประตูเนี่ยส่วนมาก
มันจะเปิดไหม แต่ตอนเกิดเหตุน่าจะ สามเณรหรือพระหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่อาจจะสั่งเพื่อนเพื่อนบอกมาว่าให้มาล็อกประตู

แต่พระเนรในวัดไม่มีว่าจะเป็นคิดเป็นต่างๆนานา
ที่จะทรมานสัตว์หรืออะไรสัตว์เนี่ยก็คือดูแลเลี้ยงดูเท่าที่เรามีท่านเจ้าอาวาสก็ซื้ออาหารมาให้หมาอยู่ตลอดเวลา พระรูปนี้ยัง
บอกด้วยนะคะว่าทางวัดเองยินดี แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายอย่างเต็มที่ เพราะมั่นใจว่าคืออุบัติเหตุ และเหตุที่เกิดขึ้นก็ไม่มี
พระและสามเณรรูปไหนทราบข่าวมาก่อนหรือว่าลงมือทำค่ะ ซึ่งถ้าหากการแจ้งความจับพระในเรื่องที่เกิดขึ้น การสืบสวนสอบสวนนั้นมีมูลหรือมีความผิด พระวัดนี้ก็พร้อมที่จะปฏิบัติตาม